โซเชียลสวดยับหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกแล้ว
เราเห็นแล้วก็มักง่ายหรือเปล่าคนประเภทนี้นะคะ
ขับรถย้อนสอนย้อนไกลถึง สอง กิโลเมตร
แล้วก็ที่สำคัญเวลากลางคืนด้วยนะคะเกือบเกือบเที่ยงคืนละ
คนอัดคลิปมาได้ก็เลยบอกว่าแบบนี้ไม่ดีนะคะ
อุ้ย รถไม่ได้น้อยเลยนะ อืม ใช่ไม่น้อยเลยค่ะขับ
แล้วนี่ก็ขับฉิวเชียว ขับฉิวนะคะเหมือนมันไม่ได้เป็นเลนสวนแต่อย่างใด
คือมันเป็นเลนเดียว แต่ว่าเขาขับย้อนสอนไกลถึง สอง กิโลเมตรนะคะ
คลิปนี้ถ่ายได้จากมือถือค่ะเผยให้เห็นนาทีรถเก๋งสีขาวคันนี้กำลังขับสวนเลนอยู่
โดยเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายกระพริบไว้ขณะที่สภาพถนนในค่อนข้างมืด
ทำให้รถที่สวนมาบีบแตรแล้วก็เปิดไฟสูงใส่นะคะ เพจดังนำคลิปนี้มาแชร์ต่อ
พร้อมข้อความย้อนสอนมหาปลัยเส้นพุทธสาครระยะทาง สอง กิโลเมตร
ตายคนเดียวไม่ว่าจะพาคนอื่นตายไปด้วย มีผู้เข้ามาแสดงความเห็นในทางลบเป็นจำนวนมากนะคะ
ก็ว่าเป็นความมักง่ายของคนขับรถเก่งคันนี้บางก็ว่ากฎหมายไม่รุนแรง
เล่าว่าเหตุเกิดวันที่ ยี่สิบสาม นาฬิกาเอ่อขออภัยค่ะ เหตุเกิดเมื่อเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาคืนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
ขณะรับประทานอาหารก็ขับรถตามถนนพุทธสาครเพื่อไปส่งเพื่อนนะคะ
พบรถเก๋งสีขาวทะเบียน สองกไก่ชช้าง สี่สี่หนึ่งแปด ขับย้อนสอนมา
แล้วก็กลับรถไปย้อนต่ออีกฝั่งหนึ่งจนเกือบจะชนกันค่ะ
ก็เลยได้หยิบมือถือออกมาถ่ายคลิปไว้
ซึ่งระหว่างทางรถเก่งคันนี้ก็ได้ขับขับหยุดหยุดนะคะ
ซึ่งก็ทำให้รถที่แล่นมาเนี่ยบีบแตรใส่คาดว่าคนขับคงจะเมาค่ะ